มีไฟป่ารุนแรงเหลือเกินปีนี้มันแรงมาก
มันไม่มีฝนตกนะครับป่าก็เลยแห้งแล้วเกิดมีเชื้อเพลิงสะสมจากปีก่อนๆด้วย
เพราะสองปีก่อนจะเห็นว่าไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นควัน
ไฟไหม้ป่าน้อยเพราะมีฝนตก ต่อเนื่องไม่ค่อยแห้งแล้ง
พอปีนี้ก็เลยพยายามอยากจะให้มีฝนตกเพื่อให้ป่ามันชุ่มชื้น
จะได้ไม่ไม่มีไฟไหม้ป่ามากจนเกินไปนะครับไม่ใช่เป็นสเปรย์เพียง
ปัญหาจริงๆก็คือไฟป่า สามสิบแปดจุดห้า ล้านไร่เนี่ยนะฮะ
ซึ่งปีนี้ยอมรับว่างบประมาณหรือหน่วยงานที่ไปทำเนี่ยมันกำลังไม่พอนะครับ
เอาไม่อยู่เพราะว่าไฟป่ารุนแรงมากมันมีปัญหาเรื่องภัยแล้งอากาศแห้งมากนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่ปีหน้าเราก็ต้องวางแผนให้ดีขึ้นในการเพิ่มงบประมาณและเพิ่มเทคโนโลยี
ส่วนเรื่องเกษตรผมว่ามันอย่าไปโทษใครเลยครับประชาชนต้องปลูก
ผมคุยกับท่านนายกอะท่านนายกบอกว่าเฮ้ยแล้วคุณจะไปจับชาวบ้านเขาเหรอ
คุณจะไปจับชาวเขาบนดอยเขาที่เขาเผาอะ มันทำไม่ ได้ คุยกับนายกเหรอ
คุยกับนายกใช่ไหม แล้วถ้าคุยกับลุงป้อมลุงป้อมจะพูดว่าอะไร ใช่ทุกคน ก็ก็พูดเหมือนกันนี่แหละฮะ
นั่งคุยเนี่ยนั่งคุยเนี่ยแหละคือคือทุกคนก็คุยว่าทำไมไม่บังคับใช้กฎหมาย

ถามว่าแล้วถ้าเราจะไปจับชาวบ้านได้เหรอ
เขาก็ต้องทำมาหากินเขาปลูกข้าวโพดอยู่บนดอย

ไปหาวิธีขนตอซังข้าวโพดต้นอะไรมาลงมา

ที่ราบเนี่ยเริ่มทำได้แล้วแต่บนดอยนี่ยังยากอยู่นะฮะ
คุณลงไปดูบนดอย คุณลงไปขนต้นข้าวโพดลงมาจากบนดอยดิสามสี่

คือเมื่อสักครู่นี้ ที่บอกว่า เอาความจริงมาคุยกันอย่าพูดแต่แบบแบบโลกสวยอะ
ชีวิตบนดอยเขาไม่ได้สบายแบบพวกเรานะ ไป
ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ
เดี๋ยวก่อนเมื่อสักครู่นี้ก็พูดถึงประเด็นที่คุณวิโรจน์พูดใช่ไหม

งั้นที่ฉันเสริมเสริมคุณชัยวุฒิเองค่ะ
คือคุณชัยวุฒิบอกว่าคุยกับนายกคือหมายถึงพลเอกประยุทธ์ถูกไหม
คำถามของดิฉันคือว่าในขณะที่มันเกิดในรัฐบาลประยุทธ์

แล้วถ้าได้พลเอกประวิตรเป็นนายกจะต่างจากที่ประยุทธ์ทำยังไง

คือเราต้องป้องกันไฟป่าให้ได้
จัดงบเพิ่มจัดเทคโนโลยีต่างๆมาดูแลอุปกรณ์ต่างๆในการดับไฟป่าให้ดีขึ้น
เพราะปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราตั้งงบไว้ไม่พอนะครับ
เพราะว่าไฟป่ามันรุนแรงกว่ากว่าปีผ่านๆมา
เรื่องเกษตรกรเนี่ยมันต้องหาวิธีเอา ต้นซังอะไรต่างที่เหลือเนี่ยลงมาทำเชื้อเพลิงให้ได้

เพราะเทคโนโลยีการเอารถเข้าไปเก็บ

คุณจะไปจับคนที่ไปเผาป่าเพื่อจะไปเก็บเห็ดเหรอ
เนื่องจากคุณ วิโรจน์ เนื่องจากคุณ วิโรจน์ไม่ใช้ สิทธิพาดพิงคุณจะคุณจะใช้ในคำถามคำถามอื่นแล้วแต่คุณนะคะแต่ว่าไม่ใช้นะ อ่าทีนี้ ถามว่าคุณจะทำไหม คุณตอบดิคุณจะไปจับผมว่ารัฐบาลไหนก็ต้องทำแบบนี้ ไม่ต่างกัน จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของ
คุณจะใช้ในคำถามอื่นแล้วแต่คุณนะครับ
เคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรี

นี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป